เหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการมีผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาป่วยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทนะคะ

คลุ้มคลั่งแล้วขึ้นรถแล้วจะขับรถออกจากบ้าน
โอ้โหเขาต้องไปช่วยกันใหญ่เลยอะค่ะ

ระวังระวัง ที่ไหนวะ
ผู้ชายคลุมคลั่งอยู่ในรถคันสีขาวคันนี้ค่ะ

คนก็ต้องไปช่วยกันพยายามจะนำตัวออกมาจากรถ

ที่คุ้มคลั่งแล้วก็พยายามจะขับรถเนี่ยนะคะ

โอ้โหคุณคุ้มคลั่งคุณมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท

นำตัวส่งโรงพยาบาลรักษานะคะ

พยายามจะช่วยพยายามจะนำส่งโรงพยาบาล
แล้วดูดิคุณผู้ชม

ขึ้น ตัวใหญ่ด้วย ดักผมทำไม ผมจะเดินกลับบ้าน เอา slow แบบหลิวเต๋อหัวเนี่ยนะฮะ slow หน่อย slow หน่อย ห้า สี่ สามสองไป
จังหวัดจังหวัด จับรถก่อนให้มาที่

ทุลักทุเลมากจ

ผู้ชายคลุ้มคลั่งคนนี้เขารูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะคะ

แล้วดูคนที่มาช่วยกันจับกี่คนลองนับดู

โอ้โหมาช่วยกันจับหลายคนมากยังเกือบเอาไม่อยู่
จากการพูดคุยกับคุณแม่ของผู้ชายคนนี้นะคะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายป่วยทางจิตมานานหลายปี

เริ่มเพ้อมา สามสี่ วันได้แล้วหลังจากหยุดยานะคะ

คนในครอบครัวก็กลัวว่าจะถูกทำร้าย
ประสานตำรวจสพสำรงเหนือมาช่วยระงับเหตุนะคะ

ชาวบ้านก็โอ้โหแทบจะช่วยกันล็อกไม่อยู่

ก็เหมือนกับเขาบ่นบ่นเรื่องเครียดนั่นเครียดนี่
แล้วก็อาการกำเลิบคลุมคลั่งมาแบบนี้เลย